ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของไฟดูดนะฮะ ค่ะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีนะครับ
หนุ่มวัยสิบแปดเขาก็กลับจากเล่นน้ำสงคราน
ตัวก็เปียก ก็เดินขึ้นสะพานลอยนะฮะ
สะพานลอยในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ
แถวถนนสุขสวัสดิ์ซอยสามสิบสอง
ปรากฏว่าถูกไฟดูด

ไฟมันรั่ว ทีมข่าวของเราตรวจสอบกับทางตำรวจให้แล้วนะครับ
ตกลงการไฟฟ้าเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ไฟมันรั่วมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงจริง
แล้วตัวเปียกน้ำอะน้ำมันเป็นสื่อ นำของไฟฟ้าอยู่แล้ว เป็น สื่อนำ ไฟฟ้า
หมดสติไปห้านาทีได้
คือ มีคนมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดีสมบูรณ์นะฮะ
เกิดขึ้นบนสะพานลอยที่ถนนสุขสวัสดิ์ซอยสามสิบสองนะครับ
ท้องที่ของสน ราชบุรณะนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายถูกไฟฟ้าดูดบนสะพานลอยคนข้าม
ใกล้กับแบงค์ไทยพาณิชย์สาขาสุขสวัสดิ์
ถนนสุขสวัสดิ์แขวงบางประกอบในเขตราชบุรณะกรุงเทพ
ก็ไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บเป็นชายวัยสิบแปดปีนะครับ
ชื่อว่านายชัยนัทจันสุโย ตอนที่ไปถึงก็นอนหงายอยู่กลางสะพานลอย
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
นายชะยนัทผู้เจ็บบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
กำลังเดินกลับบ้านพักที่ซอยประชาอุทิศ
ไปเล่นน้ำสงครานที่ถนนข้าวสารมา ค่ะ
ต้องข้ามสะพานลอยนี้ก็เพราะว่า
จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ที่ปั๊มฝั่งตรงข้าม
พอเดินข้ามสะพานลอยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
มีไฟฟ้ารั่วแล้วก็โดนไฟดูดเข้าที่ขา
แล้วก็สลบไปเลย จำอะไรไม่ได้อีกเลย
กระทั่งห้านาทีต่อมามารู้สึกตัวก็ตอนที่
รู้สึกว่าร่างกายเหมือนกับ ชาไปทั้งตัว
ตอนที่รู้สึกตัวขึ้นมาลิ้นแข็งพูดไม่ได้

ทีนี้ข่าวตอนแรกเนี่ยออกไปบอกว่า
ถูกไฟดูดเพราะว่าไปจับราวสะพานลอย
เล่นน้ำสงกรานแล้วตัวเปียกไปจับราวสะพานลอยที่เป็นเหล็ก
ซึ่งชัยนัทยืนยันว่าตอนเดินขึ้นสะพานลอย
ไม่ได้เอามือไปจับราวบันไดหรือว่าราวสะพานลอยอะไรเลย
ไม่ได้จับตามเสาไฟบนสะพานลอยอะไรเลย

ซึ่งเขาตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า
ตัวกับเสื้อผ้าของเขาชื้นน้ำที่ไปเล่นสงครานมาหรือเปล่า
มันก็เลยเป็นตัวนำไฟฟ้าที่มันรั่ว มา ที่ร่างกายเขา อ่า คือรั่วมา ตามพื้นปูนที่เดินอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนอะไร แล้วก็ นั
รถเมย์มาลงป้าย แล้วข้ามสะพานลอยไปเอามอไซค์ที่ปั๊ม พอพอเดินมาถึงกลางสะพานแล้วเหมือนไฟมันมีรั่วออกมาพี่ยังไม่ทันถึงละเลย มันก็ตืดขึ้นจากนี้มาเลย เราได้จับ ยัง
ยังไม่ทันจับถึงเลย ก่อนหน้านี้มันจะมีราว ครับพี่ครับเหมือนเราไม่จับไม่จับเพราะผมเดินมาตรงกลางเลย ไม่รู้เรื่อง
ล้มแล้วก็ตื้นมาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องมึน
ก็น้องเชยนัทเขาก็ยืนยันอย่างนี้นะ แล้วก็บอกว่าตอนที่ถูกไฟดูดเนี่ย ค่ะ
ก็มีเพื่อนที่มาด้วยกันก็พยายามที่จะมาช่วยนะ
เอามือมาจับเขาด้วยนะ ค่ะแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่ถูกไฟดูด
ความจริงการช่วยคนถูกไฟดูดไฟรั่วพวกนี้ใช้มือจับไม่ได้
ต้องเอาผ้า ถอดเสื้อของเราเองก็ได้ถ้าหาผ้าไม่เจอแล้วก็ดึงตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อต้องไม่เปียกนะคะเออเอาเป็นว่าเขาบอกว่าอย่างเนี้ยนะครับ
ส่วนชัยนัทเนี่ยบอกว่าตัวเองก็เพิ่งเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกอยู่เหมือนกัน
ตั้งใจมาเล่นน้ำสงครานที่เข้าสารนี่แหละมาเล่นครั้งแรกเลย
มาเจอประสบการณ์แบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอน
ค่ำเนี่ยโอ้โหตัวเองถึงขั้นเกือบเสียชีวิต
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าร่างกายยังมีผลข้างเคียงจากการถูกไฟดูดอยู่
กล้ามเนื้อขาทั้งสองข้างยังอ่อนแรงไม่สามารถลงน้ำหนักตอนเดินได้
เหมือนกับตอนปกติ แล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ สำนักงานเขตราชบุรณะ
หรือว่าการไฟฟ้าที่ดูแลเรื่องเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้า
ยังไม่มีหน่วยงานไหนติดต่อมาเรื่องการเยียวยานี่
เพราะว่าเขาต้องลงเข้าโรงพยาบาลและมีอาการข้างเคียงที่ต้องไปรักษาต่อ
จะได้เห็นว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย

ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไฟมันไม่รั่ว
มันรั่วตรงไหนเนี่ยนัทพงศ์ก็ไปจิ้มใหญ่เลย
สุดท้ายแล้วไปถามตำรวจตำรวจอ๋อ

มีน่าล่ะจิ้มเท่าไหร่ก็ไม่เจอ

คือด้ามจับมันเป็นฉนวนอยู่แล้วมันพลาสติกนะคะ
มันก็จะไม่ร่วมมาถึงแต่ว่ามันจะเห็นไฟขึ้น

ก็ไม่มีไฟรั่วตรงไหนเลยนะครับเราทดลองหมดแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะบอกว่า
หลังเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทราบข่าว

กะว่าถ้าเอามือเราจะไฟเข้ามาไหม

ก็เนี่ยฮะการไฟฟ้ามาซ่อมเรียบร้อยนะครับ
ทีนี้จากการตรวจสอบบริเวณเสาไฟส่องสว่างบนสะพานลอยนะฮะ
ตำรวจสนราชบุรณะบอกว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่ามีไฟรั่วจริง
ค่ะ เมื่อคืนพอเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาลงพื้นที่มาตรวจสอบเนี่ย
มีไฟรั่วจริงนะครับวัดกระแสไฟได้ที่สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์
คือไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบอืมแต่เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
ไฟมันประมาณหลักพันโวลต์ มันรั่วมาสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ ค่ะ
แถวสะพานลอย เมื่อคืนก็เอาจนเสร็จนะครับ
เปิดใช้งานได้ตามปกติตั้งแต่เมื่อเจ็ดโมงเช้า
เพื่อคนจะได้ปลอดภัยไม่งั้นเดี๋ยวเช้าเขาข้ามสะพานลอยกัน อ่า
ส่วนผู้บาดเจ็บหลังจากอาการดีขึ้นนะฮะก็สามารถที่จะมาแจ้ง
ดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนได้นะครับอ่า
เพื่อที่จะได้ตรวจสอบหาคนรับผิดชอบกันตอนนี้ตำรวจกำลังหารือให้อยู่กับสำนักงานเขตราชบุรณะค่ะ
กับทางการไฟฟ้าเกี่ยวกับแนวทางในการชดใช้ค่าเสียหาย
และค่ารักษาพยาบาลว่าใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบ อืม อืม โถ
เข้ากรุงเทพครั้งแรก ก็เจอไฟดูดซะเลย มันก็ พูดยากอะนะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราเดินไปไหนไฟมันจะรั่วอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง นะคะ
ไอ้ครั้นจะบอกว่าเดินไปไหนห้ามตัวเปียกน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม